พาไปที่บางบัวทองค่ะมีเยาวชนอายุสิบหกเรียนอยู่มสาม
แต่เขาล้อมวงกงเล่ากันอันนี้ก็น่าตกใจแล้วนะ
พกปืนปากกาด้วย แล้วทำปืนลั่น อ่า
ปืนปากกาลั่นใส่เพื่อนเพื่อนตายเลยนะคะ นั่นไง
แต่ทางครอบครัวของเด็กที่ตายเขาสงสัยว่าปืนลั่นจริงหรือเปล่า
เพราะว่าดูจากบาดแผลมันคล้ายกับเป็นลักษณะของการเจาะยิง
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ
เมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.บางบัวทองไปตรวจสอบ
มีเยาวชนถูกยิงนะคะ เสียชีวิตเลย ครับ
เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น หน้าบ้านโต๊ะหินอ่อนเลือดเต็มเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะมีคนเจ็บด้วยถูกปืนจุดสามแปดเป็นปืนปากกายิงใส่นะคะ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยคนที่เจ็บกับอีกคนนึงที่เจ็บหนักเนี่ย
คนที่เจ็บหนักคือทนไม่ไหวไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ครับ
กระสุนมันเข้าตรงไหนมันเข้าขมับขวาแล้วมันฝังในนะคะ
ทีนี้ค่ะคนที่ก่อเหตุเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
เขาก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ขอใช้เป็นนามสมมุติ
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนเรียกว่าในเอ็มนะคะ
อายุสิบหกเรียนอยู่มสามในเอ็มบอกว่า
ก็เนี่ยมากงเล่ากันที่บ้านรุ่นพี่ โอ้โห
พอเมาได้ที่หยิบปืนมาเล่นแต่ไม่ใช่ปืนผม
เอ็มบอก ปืนเพื่อน แต่ปืนมันลั่น อ่า
เพื่อนเจ็บเพื่อนตายเนี่ยโอ้โหผมเสียใจมาก

แล้วตอนนั้นเราทำอะไรกับปืนอะ ก็หยิบขึ้นมาดูเอามาเล่นเอามาจับครับ อืม แล้วก็ปืนลั่นเหรอ ครับ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนายิง ใช่ไหม ไม่มี เจตนาเลยครับ
เป็นเพื่อนที่ อยู่ด้วยกันมานานครับ
ตินั่งดื่มกันบ่อยไหม ก็นานๆอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอะครับ แล้วปืนเป็นปืนของ
ใคร เป็นปืนของเพื่อนครับ
นี่นะคะในเอ็มเป็นคนที่บอกว่า
ผมทำปืนลั่นผมไม่ได้ตั้งใจ
ส่วนในเอกนามสมมุติอายุ
คนนี้ยอมรับว่าเป็นเจ้าของปืนปากกา
บอกว่าซื้อมาเพื่อป้องกันตัวจากคู่อริ

เรียนอยู่มสามนะคะนี่คือปืนปากกาค่ะ
ซื้อมาป้องกันตัวจากคู่อริค่ะ

ก็ในเอ็มอะไปหยิบปืนจากหน้ารถจักรยานยนต์ของเขา
แล้วเอามาเล่น เล่นยังไง
อ็มก่อนหนึ่งครั้ง ในเอ็มบอกเอ็มไปหยิบมาเล่นแล้วก็ยิงใส่ในเอ็มเองอะหนึ่งครั้ง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองยิงใส่นะ
หลังจากนั้นในเอ็มหันปากกระบอกปืนไปหาเพื่อน

ลองยิงใส่เพื่อนเพื่อนตาย
โอ้โหเขาก็ยืนยันว่าคนที่ทำปืนลั่นกับคนที่ตายเขาก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันหรอก
สนิทกันมากด้วยมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงเขาบอกแบบนี้
แล้วผมก็ซื้ออาวุธปืนมาป้องกันตัวครับผม

เอาปืนจากหน้ารถแล้วทำยังไงต่อ
แล้วก็เอาไปเล่นไปลองลองแล้วลองใส่ตัวเองไม่ไม่แตก
พอหันปลายกระบอกไปหาเพื่อน ก็ลั่นครับผม
ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยควบคุมตัวเยาวชนทั้งหมดนะคะ
ไปสอบปากคำก็ที่ล้อมวงอยู่ด้วยกันสิบสองคนค่ะ

คือในเอ็มคนที่ทำปืนลั่น กับในเอกเจ้าของปืน
ในเอ็มโดนไปสองข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืน
และกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ส่วนในเอกโดนข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืน
หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวผู้ต้องหาสองคนนี้
ไปสารเยาวชนนะคะที่นนทบุรีเพื่อดำเนินคดีทั้งคู่อายุสิบหก
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุ
เจ้าของบ้านให้ข้อมูลสั้นยืนยันว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริง
เป็นเหตุสุดวิสัยจริงเด็กมันไม่ได้ทะเลาะกัน
เด็กมันสนิทกันด้วยซ้ำก่อนเกิดเหตุเด็กเด็กกำลังจะเก็บของ
กำลังจะแยกย้ายกันไปนอนแต่ปืนลั่นใส่ จนตายไปคนหนึ่ง
ตอนนี้สภาพจิตใจของเด็กทุกคนย่ำแย่มาก
ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ค่ะส่วนบรรยากาศที่วัดไซน้อยที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนทบุรี
ครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิตนะคะก็นำร่างของผู้เสียชีวิต
มาสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
น้องที่เสียชีวิตขอเรียกน้องว่าน้องโด่นะคะอายุสิบหกเหมือนกัน
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราคุยกับคุณพ่อของน้องโด่
คุณพ่อบอกว่าพ่อสงสัยอะค่ะ

คือด้วยความที่ว่าเจ้าตัวบอกว่า

แล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงใส่กัน
แต่ทั้งหมดในกลุ่มถ้าสนิทกันจริง
แล้วแค่ไปดื่มเหล้าสังสรรค์แล้วทำไมต้องเอาปืนปากกาไปด้วย

อันดับแรกเลยคือเอาปืนปากกากันไปทำไม
คืนที่ลูกชายไปสังสรรค์กับเพื่อน

ได้ยินเสียงคล้ายมีคนมาเคาะฝากระโปรงรถ

สักพักหนึ่งตำรวจโทรมาบอกว่าลูกถูกยิงตาย
ป้าของไนโด่ที่เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าหลานชายไม่ใช่เด็กเกเรไม่เคยมีเรื่องกับใคร

ป้าก็ติดใจสงสัยสาเหตุการตายเหมือนกัน
ป้าก็ไม่ค่อยเชื่อว่าปืนลั่นแล้วก็เป็นอุบัติเหตุ

ป้าสงสัยว่าโดนจ่อยิงหรือเปล่า
แผลคล้ายกับยิงในระยะใกล้ จากคำให้การของเด็กที่บอกว่าปืนลั่นนะคะ
เด็กบอกว่ายืนอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับเด็กที่ตาย คนยิงยืน
คนตายนั่งแล้วอยู่ตรงกันข้ามกัน ทำไมกระสุนเข้าขมับขวาของเด็กที่ตาย
ถ้าอยู่ตรงกันข้าม ใช่เขาบอกอยู่ตรงกันข้ามกัน
ทำไมถ้ามันลั่นจริงจริงทำไมมันเข้าขมับขวาอืมตามร่างกายของเด็กที่เสียชีวิต
นะคะคุณป้าบอกว่ามีร่องรอยถูกทำร้ายด้วยมีรอยฟกช้ำตามตัวด้วย
ไอ้รอยตรงเนี้ยมันคืออะไร และสุดท้ายคือเด็กๆที่อยู่ในเหตุการณ์อะ
เล่าเหตุการณ์ไม่ตรงกันสักคนหนึ่งเลย อืมทั้งทั้งที่ก็นั่งล้อมวงกงเล่ากันอยู่
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด ให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลย ครับ
คุณป้าก็เลยบอกว่าความสูญเสียครั้งนี้คือเตือนเลยนะคะ
เตือนให้เป็นอุทาหรณ์และอยากให้เด็กทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์พูดความจริงได้ไหม
ไม่อยากจะให้น้องโด่ต้องตายฟรีแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นการติดใจสงสัยของคนในครอบครัวนะคะ
เพราะมันมีผลกับเรื่องของข้อหาที่จะแจ้ง ใช่ค่ะ
ที่จะดำเนินคดีใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องความประมาทหรือว่าตั้งใจเนี่ยนะฮะ